บริษัทขนส่งกรี๊ดกันทั้งบริษัท
เพราะว่ามีคนส่งงูจงอางครับ

พี่ศิรพรมนะฮะสิงป้อง
หรือพี่เนรและนายพงศกร

เป็นกู้ภัยมูลนิธิขอนแก่นสามัคคีอุทิศ

นี่ครับมีคนแจ้งมาบอกช่วยมาดูกล่องพัสดุหน่อย

พอไปถึงก็เห็นกล่องเจาะรูครับ
กล่องเจาะรูปั๊บแล้วมันมีเสียงฟ่ออยู่ในกล่อง
ส่งได้ด้วยเหรอ ไม่ได้ฮะ
นี่แหละครับพอเปิดดูไอ้ถุงผ้าสีน้ำเงิน
รูดซิปเท่านั้นแหละไม่ใช่เล็ก
จงอางสามถึงสี่เมตรฮะนี่ดูตัวดิ
นี่ฮะเนี่ยมันออกจากกระเป๋าเนี่ยนะครับ
ชูคอจะฉกนะฮะ
ก็พยายามช่วยกันจับมันใส่ไอ้กระเป๋าเดิมเมื่อกี้สีน้ำเงิน
มีคนมาแสดงตัวบอกว่าเป็นเจ้าของกล่องพัสดุนี้
แต่บอกว่าไม่รู้ว่าใครส่งมาให้ส่งมาจากไหน
เดี๋ยวเขาจะเอางูไปไว้ที่หมู่บ้านจงอางน้ำพองขอนแก่น
กู้ภัยพนักงานตกใจนะครับไม่เคยเจอใครส่งงูพิษแบบนี้
เขาฝากถึงคนจะส่งของด้วยฮะ

ก็คิดว่าจะเป็นงูเลี้ยงตัวเล็กทั่วไป
แต่พอเปิดมาก็ ชูคอนำมาเลยครับ
ประมาณสามถึงสี่เมตรน่าจะได้ครับ ครับผม สี่เมตรได้